อย่างที่บอกนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นอกจากจะเป็นวันแห่งความรักแล้วยังเป็นวันจ่ายด้วยจ้า
จ่ายเงิน ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนเขาก็ออกมาจับจ่ายซื้อของเซ่นไหว้กันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
เพื่อเตรียมไหว้เจ้าและบรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาสินค้าด้วย
ไปติดตามรายงานกันเลยจากคุณกมลวรรณการิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากเยาวราชค่ะ
บรรยากาศวันจ่ายที่ย่านเยาวราชนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
มีประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากนะคะที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของ
เพื่อที่จะนำไปไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษในวันไหว้พรุ่งนี้ค่ะขณะที่ราคาสินค้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเส้นไหว้และอาหารคาวหวานราคาไม่ต่างจากปีที่แล้วมากนักค่ะ
บรรยากาศที่ตลาดใหม่เยาวราชนะคะคึกคักไปด้วยคนไทยเชื้อสายจีนที่เดินทางมาซื้อของไหว้เพื่อเตรียมไหว้บรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะสำรวจราคาไหว้แล้วพบว่าปีนี้อาหารสดราคาไม่ต่างจากปีที่แล้ว
เช่นไก่เนื้อต้มตัวละ สองร้อยแปดสิบถึงห้าร้อย บาท เนื้อหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
มีเพียงเป็ดพะโล้ค่ะที่ราคาสูงกว่าปีที่แล้ว สิบถึงยี่สิบ บาท
เพราะว่าปีนี้เป็ดไม่เพียงพอต่อความต้องการ ร้านเจ๊หนึ่งเยาวราชนะคะ
บอกกับทีมข่าวค่ะว่าวันปีนี้ค่ะลูกค้าจะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากปีที่แล้วเยาวราชไม่ได้มีการจัดงานเทศกาลตุดจีน
ส่งผลให้ยอดขายลดลงทำให้ปีนี้ค่ะหวังว่าจะขายดีขึ้น
ปกติที่บ้านไหว้บรรพบุรุษทุกปี
วันนี้ค่ะตั้งใจมาซื้อเป็ดกับไก่
และจะเลือกซื้อเฉพาะสิ่งของที่จำเป็น

ค่ะ ไม่ได้แพงกว่าปีที่แล้ว

ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วคราวนี้เรามีวิธีในการซื้อยังไงบ้างไหมคะแบบเศรษฐ
เป็นแบบนี้เราซื้อเท่าที่ใช้หรือยังไงบ้างไหมคะ?

เป็นอย่างนี้เราก็ประหยัดหน่อย

ก็ไม่มากไม่มากอะค่ะ เท่าที่จำเป็นนะคะ ส่วนผลไม้มีการปรับราคาลดลงค่ะ
ส้มแมนดาลินราคาถูกลงเหลือกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
จากปีที่แล้วกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่แอปเปิลและสาลี่ราคาเท่าเดิม
คือสี่ลูกหนึ่งร้อยบาท โดยในปีนี้ที่เยาวราชนะคะ
จะมีการจัดงานตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
นะครับสองสามหน่วยงานนี้เรามาช่วยกันจัด
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับในย่านนี้
นะครับแล้วก็ปีนี้เราก็มีการแสดงเยอะ

อยู่ที่การแสดงโชว์การเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยค่ะ
สำหรับใครที่ตั้งใจจะมาจับจ่ายซื้อของไหว้เจ้านะคะ
โดยเฉพาะของสดอย่างเป็ดและไก่ค่ะ
สามารถเดินทางมาเลือกซื้อได้ที่ตลาดใหม่เยาวราชแห่งนี้นะคะ

กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเยาวราช

ก็ใส่ชุดจีนสวยงามทีเดียวให้เข้ากับบรรยากาศนะฮะ